เรื่องนี้พ่อแม่เด็กผู้ปกครองเด็กผู้ชาย

เพราะว่าเขาบอกว่าโดนเจ้าอาวาสวัดป่าที่สมุทรสาคร
คือมาล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กผู้ชาย
เรื่องนี้กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์ก็มีการนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
นายศักดิ์สิทธิ์สนบ้านแพ้วหรือว่าพระครูสังครักษ์ศักดิ์สิทธิ์ กิตติโก
ชาวบ้านเรียกว่าพระอาจารย์ปู
พระอาจารย์ปูรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าสุวัฒนาราม
ทุ่งอินซีที่อำเภอบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ข้อหาก็คือกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
พาผู้อื่นเพื่อการอนาจารย์โดยข่มขู่ประทุษร้ายต่อสิทธิ
ซึ่งอยู่ในความดูแลข่มขืนใจผู้อื่น
กระทำการในลักษณะลามกอนาจารย์
โดยการจับกลุ่มเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่นายศักดิ์สิทธิ์จะออกบิณฑบาต
แล้วก็แน่นอนค่ะพอมีหลักฐานต่างแบบนี้
นี่ถือว่าผิดวินัยสงฆ์ขั้นร้ายแรงก็ให้ศึกออกจากความเป็นพระ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีวรวัตรวัดนครบัญชา
ก็บอกนะคะบอกว่านายศักดิ์สิทธิ์มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เสพเมถุนแล้วก็กระทำอนาจารย์ต่อสามเณรที่มาบวชเรียนช่วงปิดภาคเรียน
รวมถึงไปทำอนาจารย์กับเด็กวัดด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็มีภาพหลักฐานยืนยันการกระทำผิดชัดเจนค่ะ
ประกอบกับคำให้การในเบื้องต้นของเด็กที่ตกเป็นเหยื่อ
ทั้งคำให้การของผู้ปกครองคำให้การของแม่ชี
แล้วนอกจากนี้เนี่ยระหว่างช่วงที่ก่อเหตุ
พระครูสังครักษ์จะยึดมือถือของเด็กของสามเณร
เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครเอามือถือไปแอบถ่าย
หรือไม่ให้โทรศัพท์ไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองทราบ
เด็กก็ทนไม่ไหวสิคะแล้วพอมีโอกาสปั๊บเนี่ย
แอบถ่ายภาพหลักฐานต่างแล้วก็ส่งไปบอกพ่อแม่
ทีนี้จากการสืบสวนพฤติกรรมของนายศักดิ์สิทธิ์
ล่วงละเมิดสามเณรแล้วอายุนะคุณผู้ชม
คือไม่เกินสิบห้าแน่นอนแต่อายุต่ำสุดเนี่ยคือสี่ขวบอะค่ะ
ตอนที่มีการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะถ่ายภาพเอาไว้ด้วย
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ก็สามารถช่วยเหลือสามเณร
ออกมาได้สิบเก้ารูปมีอายุสิบเก้าปีหนึ่งรูป
แล้วก็อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบแปด รูปนะคะ
รวมถึงยังมีเด็กวัดอีกสิบคนโอ้โห
รวมแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนที่ตกเป็นเหยื่อ
เบื้องต้นค่ะก็ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพราะว่าต้องเอาเด็กมาให้อยู่ในความดูแล

ส่วนการตรวจสอบการไปตรวจค้นกุฏิภายในวัด
ก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือของสามเณรหลายเครื่องเลย

แล้วก็ไปตรวจเจอพวกถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว
อยู่เกลือนเลยค่ะหลังกุฏิของสามเณร
โดยนายศักดิ์สิทธิ์ผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ตอนแรกก็ยังปฏิเสธบอกว่าโดนกันแกล้ง
แต่พอโดนเค้นถามไปเรื่อยเค้นไปเรื่อยก็รับสารภาพค่ะ
แล้วก็บอกว่าได้ละเมิดทางเพศเด็กอายุ สิบสี่ ปีเนี่ยแค่คนเดียว
ซึ่งเป็นรายที่มีหลักฐานชัดเจน
นอกจากนี้มีรายงานด้วยนะคะว่าสามเณรที่ตกเป็นเหยื่อ
จะถูกกระทำอนาจารย์ในลักษณะวิถานด้วยคุณ
คือเวลาโดนเนี่ยจะโดนจับมัดมือมัดแขนกับเก้าอี้
แล้วก็จะร่วมเพศทางทวันหนักค่ะ
บางครั้งก็จะให้สามเณรเนี่ยร่วมเพศด้วยกันเนี่ยนะ
แล้วก็ตัวผู้ต้องหานั่งดู

คือชวนคนที่สามเข้ามาร่วมเพศกับสามเณร
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ว่ามีบุคคลใดบ้างที่ร่วมกระทำผิดนะคะ